ส่วนเรื่องของแบดมินตันก็มีการยืนยันสิทธิ์นักแบดที่จะแข่งขันแต่ละประเภทในรายการ
เข้าแข่งขันที่แพคอาริน่าเมืองทองธานีต่อเนื่องเลยนะครับ
มกราคมนักแบดไทยได้สิบหกคนครับหญิงเดี่ยวมีสองคน
รัชนกอินทนนท์แล้วก็พรปวีช่อชูวงคู่ผสมครับก็มีบาสกับปอป้อเดชาพลพัววรานุเคราะห์
มาสองรายการติดต่อกันที่ไทยแข่งขันนี่แหละครับได้สองรายการติดเลย
ส่วนหญิงคู่นะครับก็จะมีจงกลพันธ์กิติธรากุลกับระวินดาประจงใจ
การจับสลากแบ่งสายจะมีขึ้นในวันอังคารที่ ยี่สิบหก มกราคมในเวลา สิบ โมงครับ